ดาบสุธีผู้ชื่นชอบในการลองของ

มันก็เกิด ประสบกับชีวิตนะ

มีครั้งหนึ่งที่ผมเอาพระตัดรู้

ขาดเป็นช่องช่องเหมือนเราสับไอ้นะสับ

มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที